ที่จังหวัดราชบุรีค่ะคุณผู้ชมตำรวจเนี่ย
เขาไปปิดล้อมจับกลุ่มผู้ต้องหารายหนึ่งซึ่งไปจี้ชิงทรัพย์ชาวบ้าน
ก่อเหตุมาแล้วเจ็ดคดีในสองท้องที่ก็คือโพธารามกับพื้นที่ใกล้เคียง
ตำรวจก็ต้องไปปิดล้อมจับกลุ่มใช่ไหมคะทีนี้ผู้ต้องหารายเนี้ยเขาหนีค่ะ
หนีไปหนีมาสุดท้ายหนีไปจมน้ำเสียชีวิตนะคะจากผู้ต้องหาก็กลายเป็นผู้เสียชีวิตในที่สุดค่ะ
ผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ต้องหารายนี้ก็คือนายนรงน้อยปิ่นอายุยี่สิบหกปีเท่านั้นนะคะ
เป็นผู้ต้องหาในคดีจี้ชิงทรัพย์ในพื้นที่อำเภอโพธารามเฉพาะพื้นที่โพธารามเนี่ย
มีคนไปแจ้งความไว้ห้าคดีในพื้นที่สภใกล้เคียงอีกสองคดีค่ะ
ก่อเหตุเจ็ดคดีในเวลาสามวันเท่านั้นก็คือตั้งแต่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
แล้วชาวบ้านบอกว่าก่อเหตุเนี่ยอุกอาจมากจนทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่หวาดภาวะ
ก็เลยมีการแชร์เหตุการณ์นี้ต่อต่อกันในโลกออนไลน์ทีนี้ที่สุดแล้ว
ยืมรถมอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงคนหนึ่งไปก่อเหตุก็เลยมีการตั้งด่านสกัด
แต่นายนรงค่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปที่รีสอร์ท
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนคลองตาคดอำเภอโพธาราม
ตำรวจเขาก็เลยนำกำลังไปปิดล้อมตรวจค้น
นายนรงไม่ยอมนะคะไม่ยอมให้จับแต่โดยดี
วิ่งหนีออกจากรีสอร์ทไปตามคลองชลประธาน
แล้ววิ่งหนีลงทุ่งค่ะคุณผู้ชม
ลงไปนะคะอ้อมไปทางหลังรีสอร์ท
สุดท้ายตกลงไปในบ่อน้ำจนเสียชีวิต
ตำรวจตอนแรกก็เกลี้ยกล่อมอยู่นานให้มอบตัวแต่ไม่ยอมมอบตัวนะคะ
สุดท้ายร่างจมดิ่งไปในบ่อเลยนะคะ
คาดว่าน่าจะเกิดจากอาการเป็นตะคริว
แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตในที่สุด
ต้องแจ้งกู้ภัยเลยค่ะให้กู้ภัยมาช่วยงมค้นหาร่าง
พอนำขึ้นมาได้ก็พบว่านายนรงเสียชีวิตแล้ว
ตรวจชนะสูตรพลิกศพเพิ่มเติมนายนรงเนี่ยมีร่องรอยคือ
รอยสักทั่วตัวนะคะไม่พบบาดแผลจากการถูกทำร้าย
ในกระเป๋าสะพายพบปืนด้วยพบปืน
สินที่เป็นสร้อยคอทองคำพระเลี่ยมทองเงินสดจำนวนหนึ่ง
ไปตรวจค้นห้องพักในรีสอร์ทที่เขาไปเช่าเพื่อหลบหนีนะคะ
พบของกลางอีกหลายรายการ
ทีนี้ นอกจากตำรวจตรวจยึดเรื่องของของกลางแล้วเนี่ยนะ
ควบคุมตัวผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบหกปีเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ด้วย
พร้อมกับยึดรถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะ
นางพานีพงศ์อนันต์เป็นหนึ่งในเหยื่อของนายนรงเนี่ยนะคะ
พร้อมกับผู้เสียหายอีกหลายคนค่ะมาดูศพของนายนรงค์
ต่างก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือคนร้าย
ที่ไปก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์
แล้วก็มีรอยสักที่หางคิ้วเขาจำกันได้นะคะ
แต่ว่าไม่แน่ใจนะคะว่าที่สุดแล้วตำรวจจะสามารถตามทรัพย์สินที่
นายนรงผู้ตายไปจี้ของคนอื่นมากลับคืนมาได้หรือเปล่านะคะ